เพลงพระราชนิพลจากในหลวงรัชกาลที่เก้า
เป็นพรที่ส่งให้ประสบกรณิกรไทยทุกคนในทุกปีนะครับ
ดังนั้นเรื่องของการทำดีเพื่อถวาย
ในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ

ที่บุรีรำก็มีการซักซ้อมยิ่งใหญ่เลยนะคะ
สำหรับการจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติ
ลูกของพ่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
ที่จะมีการจัดขึ้นในค่ำคืนของวันปีใหม่ค่ะ
โดยขับร้องจากศิลปินชั้นนำอย่างเช่นคุณแอมสวรรคลีลบุตร

คุณสุธิพงศ์ทัศน์พิทักกุลหรือว่าเบิร์ตกะฮาร์ด
และจิตรกรบุญสอนหรือว่าฟลุ๊กไอน้ำนะคะ
ทั้งหมดนี้ก็ร่วมกันซักซ้อมขับร้องบทเพลง
กรมศิลปากรค่ะที่บันเลงประกอบการแสดงสื่อผสมสี่มิติ
นี่ก็ถือเป็นในเพลงหลักนะคะที่จะร้องกันในกิจกรรมเทิดพระเกียรติ
ลูกของพ่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
นอกจากนี้ก็ยังมีการแสดงของสามศิลปินแห่งชาติ
ได้แก่การบันเลงเพลงขลุยโดยอาจารย์ธนิตศรีกินดี
อาจารย์นวรัฐพงภัยบูลขับบทกวี
และแม่ครูชวีวันดำเนินลำล่องหมอลำด้วย
รวมไปถึงการฉายภาพยนตร์เทิดพระเกียรติเรื่องลูกของพ่อความยาว สามสิบ นาที
ต่อด้วยกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าวิถีไทย

กิจกรรมนี้จะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกา
จนไปถึงวันขึ้นปีใหม่เลยนะคะ
โดยทางจังหวัดบุรีรำร่วมกับหน่วยงานภาคเอกชน
จัดงานครั้งประวัติศาสตร์ของบุรีรำ

้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ

พร้อมกับจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล
แด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูลด้วยค่ะ